ไปต่อกันบ้างนะคะกับรายการเด็ดของทางช่อง เรา ค่ะ
จัดจ้านย่านวิพานี่ดูแค่พิธีกรบอกเลยว่า
ก็จัดจ้านแล้วนะคะเสื้อผ้าหน้าผมมาเต็ม
จริงโดยเฉพาะน้องรักอย่างสาวเกรทนะบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็ชอบมาก
ยิ่งพอแฟนหนุ่มคุณนิกนะรู้ก็ซัพพอร์ตสุดฤทธิ์เลย
ส่วนถ้าถามว่าเกรทเนี่ยอยากชวนใครมาออกรายการจัดจ้านย่านวิภานะคะ
เธอบอกเลยว่าต้องเป็นเพื่อนรักคนนี้เลยจ้า

เรารู้สึกว่าเรามาเป็นเพื่อนคุย
เรามาเป็นแบบมานั่งเมาส์กันมาทำอะไรสนุกกัน

แควน แฟนแฟนหนุ่ม

สมัยนี้แล้ว

พอรู้ว่ามาทำพิธีกรเขาว่าไงบ้างคะ?
เขาก็เขาก็รอดูนะคะ

แล้วมันก็เป็นรายการที่เราจะแบบเป็นตัวของตัวเองได้
อะไรอย่างเงี้ย แขกรับเชิญที่แบบอยากอยากให้มาจัดจ้านย่านวิภา
เกรทมีในใจไหมคะเพื่อนเราก็ได้หรือใครก็ได้

เพราะเชียร์จัดจ้านฝีปากจัดจ้านกล้านมาก